พันธุ์ที่หายากที่สุดในโลกแล้วก็ใกล้จะศูนย์พันธุ์
หายไปนะคะจากสถานีเพาะเลี้ยงนกน้ำบางพระจังหวัดชนบุรี
ซึ่งทางกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
ได้มีการตั้งคณะกรรมการสอบสวนในเรื่องนี้
เบื้องต้นได้มีคำสั่งย้ายหัวหน้าสถานีให้ออกจากพื้นที่
จนกว่าการสืบสวนสอบสวนจะแล้วเสร็จค่ะ
เต่าพันธุ์หายากที่หายไปจากสถานีซึ่งอยู่ในความรับผิดชอบ
ของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์ครั้งนี้
ซึ่งเป็นเต่าที่หายากที่สุดในโลกจำนวน หก ตัว
เต่าทั้งสองสายพันธุ์ที่หายไปมีมูลค่ารวมกันกว่า สาม ล้านบาทค่ะ
โดยผู้รับผิดชอบไม่มีการเปิดเผยรายละเอียดเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

ขณะนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้แจ้งความไว้เป็นหลักฐานแล้วนะคะ
ที่สถานีตำรวจภูธรอำเภอศรีราชา
นางเตือนใจนุชดำรงผู้อำนวยการสำนักอนุรักษ์สัตว์ป่า
กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
เปิดเผยว่าได้ตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริง
พร้อมสั่งย้ายนายทรงกรดผู้ทองหัวหน้าสถานีออกจากพื้นที่
จนกว่าการสืบสวนจะแล้วเสร็จ

เป็นของกลางที่เจ้าหน้าที่ตรวจยึดได้เมื่อสามปีที่ผ่านมาค่ะ
แต่ยังไม่สามารถหาผู้กระทำความผิดไปลงโทษตามกฎหมายได้
และถูกคนร้ายขโมยไปประมาณเดือนพฤษภาคมนะคะ
ขณะนี้เจ้าหน้าที่เฝ้าระวังอย่างเข้มงวด
โดยเฉพาะทางเข้าออกที่ติดชายป่า
เกรงว่าจะมีกลุ่มคนฉวยโอกาสเข้าไปขโมยสัตว์ป่าของกลางอีกครั้ง มีการสอบไปเบื้องต้นตั้งแต่เดือนเมษาที่ได้รับทราบจากพื้นที่เขาก็บอกเขาได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์เข้ามาบางคนก็บอกมีเสียงมอเตอร์ไซค์บางคนก็บอกไม่มีคราวนี้พี่ก็ได้ขอให้เวลาพนักงานสอบสวน
เดี๋ยวทางกรมอาจจะต้องทำทำเรื่องสอบถามไปทางพนักงานสอบสวนนะคะว่าผลเป็นเป็นอย่างไรบ้าง
และอยู่ในทะเบียนแนบท้ายหนึ่งของอนุสัญญา

ซึ่งชนิดสัตว์ป่าและพืชป่าที่ใกล้สูญพันธุ์หรือไซเตส
ปัจจุบันเหลืออยู่ไม่ถึง สี่ร้อย ตัวในธรรมชาติค่ะ
และเป็นเต่าที่มีกระดองสวยงามเป็นที่ต้องการในตลาดสัตว์เลี้ยง
ส่วนเต่าราดิอาต้าปัจจุบันถูกจัดอยู่ในสถานะใกล้สูญพันธุ์นะคะ
เนื่องจากถูกล่าอย่างหนัก